อย่างคนที่อยู่ระหว่างพี่เบิร์ตกับพี่น้ำแข็งเนี่ยคุณอุ้งอิงแพทองทานเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในวันนี้
แต่ว่าจะนำมาโดยคุณหมอชลน่านศรีแก้วครับคุณเศรษฐาทวีสินคุณชัยเกษมนิติสิริ
แล้วก็คุณหมอพรหมินเลิศสุริเดชที่จะเดินทางไปสมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่าเขาไปไหวหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งตามกำหนดการคือเจ็ดโมงสิบห้านาทีเนี่ยจะไปถึงที่ศาลาวาการกรุงเทพมหานครสองนะ
ครับแล้วก็จะได้รู้กันว่าแคนดิเดตเบอร์ที่สามของพรรคเพื่อไทยคือใคร
คือสองรู้แน่แล้วคุณอุ้งอิงแพทองทาน
แล้วก็อันดับสองก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน
อันดับสามเนี่ยกำลังคาดการณ์กันอยู่คุณผู้ชมว่าอาจจะเป็น
คุณหมอพรหมินเลิศสุรเดชหมอมิ้งหรือคุณชัยเกษมนิติสิริ
ซึ่งก็เป็นอดีตอายการสูงสุดแล้วก็อดีตรัฐมนตรียุติธรรมด้วย
ก็เป็นมือกฎหมายของทางเพื่อไทยเขามาอย่างยาวนาน
แล้วนะครับอาจารย์ชัยเกษมส่วนถ้าดูพรรคอื่นนี่เป็นการคาดเดานะ
ที่กำลังจะบอกนี่คือคาดเดาทั้งนั้นนะ
อย่างพักเก้าไกลเนี่ยก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ครับ นะครับคุณผู้ชมครับส่วนพรรคภูมิใจไทยก็เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูล นะครับ อืม
ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติแน่นอนครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
แล้วก็คนที่สองก็คือคุณพิรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับท่านนายกพูดพี่อุ๋ยถามถามเข้าประเด็นมาก
พี่อุ๋ยถามว่าท่านถ้าท่านได้กลับไปเป็นนายกจริงท่านเป็นได้แค่สองปีนะ
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบก็ผมก็ไปตามกระบวนการไงแต่พักผมก็ยังมีคุณพีรพันธ์ไง
หรือไม่ก็ไปเลือกกันตามกระบวนการของรัฐสภาสิก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
ผมผมอีกสองปีผมก็ไป นี่พูดถึงในกรณีที่ท่านได้เป็นนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
คุณผู้ชมใจเย็นใจเย็นนะครับส่วนพรรคพลังประชารัฐก็นี่แหละครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณซึ่งพลเอกประวิทย์เนี่ยนะครับ
ท่านลงสสบัญชีรายชื่อด้วยแล้ว ก็มีบัญชีของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็แน่นอนครับ
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะครับแต่ว่ามีรายงานว่า
ยังไม่นิ่งคุณผู้ชมครับคือต้องบอกว่า
แต่ละพักเนี่ยมันมีจุดปลอดภัย
จุดปลอดภัยอยู่ว่าพักนี้คุณควรจะได้กี่คนอย่างประชาธิปัตย์เขาประเมิน
ว่าการเลือกตั้งปีหกหกนี้เนี่ยใครอยู่หนึ่งถึงสิบสี่ปลอดภัย
ถูกต้องแต่ว่าของประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะมีขั้นด้วยผู้หญิงนะ
ขั้นด้วยผู้หญิงเนี่ยห้าคนจะเป็นชื่อผู้หญิงหนึ่งคน
ก็คือหมายความว่าเป็นชื่อผู้หญิงคนที่ห้ารายชื่อที่สิบ
ดังนั้นก็ต้องจับตารอดูเหมือนกันว่าเอ๊ะระหว่างชื่อผู้หญิงในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย

เดี๋ยวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคาดการณ์ก่อนนะคาดการณ์ก่อนคาดกันให้ครบก่อนค่ะ
ทางพักไทยสร้างไทย
วันนี้สามชื่อเลยนะ คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ครับ สามชื่อ
นี่ในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นแคนดิเดต
คนที่สองคือคุณสุพรรณมงคลสุธีครับเป็นรองหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นแคนดิเดตเหมือนกัน
และคนที่สามนาวากาตรี สิทธาธิวารีครับนี่ก็เป็นแคนดิเดตเหมือนกันนะครับ
คุณสิทธาก็ลงสมัครผู้ว่ากทมด้วย เมื่อ ปีที่แล้วนะฮะ ใช่ ค่ะ
ส่วนพักชาติพัฒนากล้าก็คุณกรจาติกวนิษฐ์นะครับ
ก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะนะครับ
สมัยท่านอภิษฎเวชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี
ส่วนพักเสรีรวมไทยก็แน่นอน

หัวหน้าพักนะคะก็เป็นแคนดิ เดต ฮะ
รวมถึงพักชาติไทยพัฒนาก็ส่งหนึ่งคนค่ะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพักนะคะ
นี่แหละครับทั้งหมดนี้ที่เราพูดไปเป็นการคาดการณ์นะครับ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าเขายื่นกันเสร็จสับแล้วเนี่ย
คุณ พีรวัตรกับคุณอรัชพรก็คงจะรายงานเข้ามา